สันดารที่ที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่
เอาความที่ตัวคนอื่นมีแล้วมาเก็บมาเป็นความทุกข์
เรามีเงินเป็นสิบล้านอยู่ในตัวเราเรามีความสุขไหม

มึงเอาเงินสิบล้านมึงไปให้คนอื่นเอง

ก็นี่ไงสิ่งที่บอกเฮ้ยผมแม่งบริสุทธิ์ที่สุด
สนับสนุนโดย The Extra โดยสิงห์เอสเตท
เรื่องแรกที่ผมว่าคนไทยทั้งประเทศตั้งคำถามกับพี่ท็อปค่อนข้างแรงหน่อยนะ
ในการถามผมด้วยความเกรงใจ

แรงมาก
มัน จริงๆแล้วนะ
ผมดูอันนี้คือคือเป็นส่วนตัวของผมนะ

เป็นบินบรรลือฤทธิ์แล้ว แล้วมีครั้งหนึ่งก็คือ ใช่
รอเปิดกล้องหนัง มันอยู่เวลามากับเดือนกว่าต้องฟิตร่างกาย ครับ อ่าอ่า
ปุ๊บแล้วมีโฆษณา เบียร์ยี่ห้อหนึ่ง
ซึ่งเขามาแบบเฮ้ยบินบรรลือฤทธิ์
รู้อย่าไม่กินเหล้าไม่กินเบียร์ไม่สูบบุหรี่ อ่า
แต่ได้ได้โฆษณานี้มา ฮะ
มาเมื่อสองปีที่ แล้ว อ่า
รับละครเรื่องตะกรุดโทน

เกิดเหตุการณ์น้ำท่วมที่อุบล

เดี๋ยวก็โอเคจะจะโกน
จะไปปรับลุคใหม่ให้มันดูสะอาดขึ้น

ไอ้ลุคเนี้ยมันเป็นลุคที่มันมันมันเหมือนกับถูก อ๋อ
ถูกกับ character ถูกโฉลกกับเรา ถูกโฉลกเห รอ
มันคิดดูย้อนกลับไปเออเฮ้ยทุกครั้งที่เราไว้หนวดไว้เคราเนี่ย
มันเป็นอะไรที่แบบเหมือนกันทุกอย่างดีๆเข้ามาในชีวิตตลอด อ่า

โอ้โหมีโฆษณาเข้ามาห้าหกตัวแบบ

สามารถเดินแจกพี่น้องประชาชนได้รายได้

ก็เลยคิดว่า เป็นเคล็ดเหรอ?
มันน่าจะเป็นเคล็ดที่ว่าไว้แล้วมันดีตลอด
ไว้แล้วมันมันถูกโฉลกกับเรา
เป็นดาราคนแรกด้วย ที่มีชื่อเสียงมากครับ

บางคนทำสิ่งดีแต่หวังเพื่อจะได้บุญ
หวังที่จะได้สิ่งที่มันตอบแทนให้กับชีวิตดีๆ
ทำบุญอยากจะได้อะไรดีขออธิษฐานนู่นฐานนี่

ผมทำบุญเสร็จแล้วไหว้พระผมมาไหว้ด้วยความเคารพ
ว่าด้วยความนับถือ ไม่ขออะไรทั้งนั้น ครับ
ถ้าการขอแล้วเราไม่ได้ลองคิดดูมันเป็นยังไง

ทำดีมาทั้งทางไม่เห็นจะได้อะไรดีขึ้นมา เนี่ย เออ
ถ้าคุณคิดมวยว่าคุณจะทำดีแล้วเพื่อหวังที่จะได้สิ่งตอบแทนอะไรที่มันกลับมา
ถ้าผมคิดอย่างนั้นผม เลิกทำดีไปนาน

ไม่มาตรงนี้ผมเลิกทำมาเพราะผมทำอะไรดีๆ
หนังผมก็เจ๊งก็มี หนังผมไม่ได้กำไรก็มี
ใช่ไหมมันไม่ใช่ว่าคุณทำดีแล้วสิ่งที่ดีจะตอบแทนคุณตลอด

อย่างน้อยเราก็ได้สิ่งที่ดีๆกลับมาในใจเรา ค่ะ
ได้เห็นรอยยิ้มได้เห็นคราบน้ำตาได้เห็นเสียงหัวเราะ
เนี่ยมันเป็นกำลังใจให้เราแล้วเราสามารถได้ทำได้ต่อ

ไอ้เรามีความสุขอยู่แล้วเรามีเงินเป็นสิบล้านอยู่ในตัวเรา
เรามีความสุขไหมโอ้มีความสุข
แต่ถ้ามึงอยากจะสุขมากขึ้นมึงเอาเงินสิบล้านมาให้คนอื่นดิ
โอ้โหเราเห็นทุกคนแม่แบบมีความสุข
ทุกคนแบบกราบไหว้แบบกอด
นี่คือการ แม่งมีความสุขมากกว่า
การให้ต้องให้โดยไม่หวังผลตอบแทนถูก

เป็นเงินกี่ร้อย ล้านกี่ร้อยล้านที่ผมทำไปถูกต้อง พี่ท็อป

แล้วได้อะไรผมก็ไม่ได้อะไรก็ช่างไม่เป็นไร

ผมอยากจะมีความสุขวันหนึ่งผมเดินเข้าไปเลย

คุณเอาความสุขสองพันไปอาบอบนวด

แต่มัน ฝังไว้ทั้งชีวิตอะฝังในใจครับ

แล้วมันก็จะเป็นอะไรตลอดชีวิตของเขาอะ น่ารัก
ทำไมเราต้องให้เกิดวิกฤตก่อนนะ

ถ้ามันไม่มีวิกฤตเราจะนั่งอยู่เฉยๆรอให้มันเกิดวิกฤต

คนเข้ามาจากหมื่นโอ้โหเข้ามาเป็นแสน
เป็นแสนเข้ามาเยอะมากมาย

จุดเริ่มต้นของการทำเพจบรรลือฤทธิ์เกิดขึ้นยังไงครับพี่?
จากจุดเริ่มต้นเมื่อปี ห้าสี่

สี่สิบสองนะฮะ ปีห้าสี่นี้ทุกคนจะจะรู้ดีเป็นวันปีประวัติศาสตร์
ก็มีคนติดตามอยู่มาสักสิบยี่สามสิบคนน่ะ แล้วก็ไม่มีอะไรก็คุยกันแค่นั้นเองไม่มีอืมอืมอืมอืม ครับ
ตอนนั้นเราบอกเฮ้ยเราน่าจะเอา ภาพพวกนี้ที่เราเข้าไปช่วยเหลือเนี่ย
มันจะได้ เออรู้สึกว่า อย่าท้องท้อแท้นะกำลังใจเดี๋ยวหลายคนก็ช่วยอ่า

จากคนดูอยู่ประมาณสักสิบยี่สิบคนก็มาเป็น
ร้อยเออเราบอกเฮ้ยคนมันชอบนี่ว่ะอย่างเงี้ย
ชอบเห็นภาพที่แบบการช่วยเหลือชอบเห็นภาพการให้
เราก็เริ่มเออไปทุกครั้งไปช่วยเหลือก็เริ่มถ่ายจากร้อยเป็นพันคน ครับ
มาเป็นพันเราก็เริ่มแล้วเฮ้ยมันน่าจะใช้ประโยชน์ได้มากกว่านี้

ก็เหตุการณ์น้ำท่วมผ่านไป

ทำไมเราต้องให้เกิดวิกฤตก่อนนะ

ถ้ามันไม่มีวิกฤตเราจะนั่งอยู่เฉยๆรอให้มันเกิดวิกฤตเฮ้ยแล้วเข้าไปช่วย
ผมจำได้ว่าบ้านหลังนี้น้ำท่วม

เอารถเข้าไปดูไปช่วยเหลือไปเงิน
ผมเบื้องต้นผมให้ก่อนห้าพัน
เบื้องต้นผมให้กันหมื่นหนึ่งคนตามคนตามคนตาม
จาก ห้าพัน เป็นหมื่นเป็น สองหมื่น เป็นสาม
เงินช่วยเหลือจาก ทีละพันสองพันกลายเป็นหมื่นกลายเป็นแสน ค่ะ
แล้วเคสแรกที่ผมไปช่วยคือน้องอยู่ที่โรงพยาบาลพระมงกุฎ
ต้องการออกซิเจน
น้องนอนโรงพยาบาลพระมงกุฎอยู่ประมาณสามปี
คลอดที่นั่นแล้วไม่ได้กลับบ้านเลยเพราะน้องป่วย โอ้โห
ถ้ากลับไปบ้าน หมอบอกคุณต้องซื้อถังออกซิเจน

ตกละประมาณ สองสาม แสนแต่ณตอนนั้นน่ะครับ
เขาเห็นหน้าเพจของบินบรรลือฤทธิ์แล้ว
ช่วยลูกหนูหน่อยได้ไหมหนูอยากกลับบ้าน
ลูกหนูคลอดโรงพยาบาลหนูก็นอนอยู่โรงพยาบาลในสองสาม ปี อืม
ลูกหนูไม่เคยได้กลับบ้าน ตอนนี้เขาสามขวบแล้ว ค่ะ
เขาอยากกลับบ้านอยากได้เครื่องออกซิเจน
ผมว่าเฮ้ย ไปที่โรงพยาบาลพระมงกุฎ ไปเลย
ไปหาไปนุ่งพูดคุย หัวหน้าของศาลโอ้โห
ผมก็ปรึกษากับหมอ บอกหมอครับซื้อเท่าไหร่อืม
ชีวิตคนคนหนึ่งสามแสนกว่าบาททำไมจะช่วยไม่ได้

ตอนนั้น อะคุณหมอสั่งให้ผมเลย

คุยโอ้แม่ร้องไห้เลย
ดีใจลูกจะได้กลับบ้านดีใจมากโอ้โหกอดแบบ
คือความหวังเขาไม่เคยคิดมีความหวัง ว่าอืม

ผมก็ลงเล็กเนี่ยลงนี่ไปเนี่ยผม อยากช่วยเหลือครอบครัวเนี้ย

ผมซื้อให้เนี่ยราคาสามแสนกว่าบาท

คนเข้ามาจากหมื่นโอ้โหเข้ามาเป็นแสน
นี่เป็นแสนเข้ามาเยอะมากมาย

ขอบคุณมาก จริงๆที่ที่ที่ให้ผมมองเห็น ความสว่างตรงนี้อืม
ทำในสิ่งที่เราให้การที่เราให้เนี่ยมันกลายเป็นเป็น เป็นการให้ยิ่งมหาศาล
จากเงินเราแค่สองหมื่นหมื่นห้ามันต่อเงินก็เป็นล้านเป็นแสนแสน
แล้วไม่ใช่แค่คนสองคนมันเป็นพันคน
คุณไว้ใจภรรยาคนนี้ คุณไว้ใจเมียคุณใช่ไหม
รู้สึกเมียมันจะไปตั้งแต่ร้านที่สามแล้วล่ะ
ในแฟนเพจแต่ละวันมีคนแจ้งเรื่องราว
สำหรับบินบรรลือฤทธิ์ในแฟนเพจเนี่ยโหมันมากมายขนาดไหนฮะ
ผมว่าต่ำๆน่าจะมีประมาณสักสามสิบรายต่อวัน
รายต่อวัน คือตื่นมาผมไม่ต้องทำอะไรตื่นมาปุ๊บผมจะดูก่อนว่า
อันไหนน่าสนใจ อันอันไหนที่ตื่นมาต้องดูเป็นห่วงเฮ้ยโอ้โหนี่น่านี่คือสิ่งแรกที่ตื่นเลย
ไลน์บอกลูกน้องทุกคนที่อยู่ปั๊บปั๊บปั๊บปั๊บเฮ้ยเฮ้ยนี่นี่นี่ทุกคนก็ พร้อมออก อ่า
แต่มันก็พลาด เยอะมากมันก็พลาดบางทีบางบางบางเคสเนี่ย ผมรู้สึกมันมันเหมือนดาบสองคม เยอะไหมฮะ ค่ะ
หัว ตาบอดสองข้างเลยตาปิ้นออกมาเลย

อดมื้อกินมื้อก็โอ้โหดูแลสามีอย่างดี ครับ
วันหนึ่งมีคนบอกว่าโหอย่างนี้นะ

ผมมาหาเลย ถึงที่เลย

ภาคอีสานเนี่ย ตาโปนออกมาสองข้างเลย ครับ ครับ
ตาดำแทบจะถลนออกมาจากตาขาวอะ
เราบอกเฮ้ยทำไมไปหาบอกออกไปหาหมอหมอก็ต้องควักลูกตาออกหมด

สารพัดผมบอก สามีคุณไว้ใจภรรยาคนนี้ อืม

คนนี้เขาดูแลผมดีมากเราอยู่ ด้วยกัน มีความสุข จะใช้ชื่อเขาใช่ไหมถ้า ใช้ชื่อเขาเนี่ยมีปัญหาอะไรนี่อืมอืม อืมอืมอืมอืมอืม อืม

ได้เงินช่วยมาประมาณเกือบหกล้าน

มันคือหลายๆเคสที่เราฟังแล้วเราประทับใจ
เคสที่เราไปก็เอาเงินกลับมาช่วยเราคืน
นี่เป็นสิ่งอะไรที่มันดีๆเรารู้สึกว่า

ที่หลายคนก็บอกว่าเป็นเงินเอามาจากไหนสี่ร้อยล้าน
ใช้หมดหรือเปล่ามีคนบริจาคมากมาย
จริงๆแล้ว สี่ร้อย กว่าล้านเนี่ยมันน่าจะเป็นความที่ตั้งใจของผม

โอ้โหสงสารพี่บินไหมพี่บินต้องใช้เงินส่วนตัว
พี่บินต้องสละเงินไปช่วยเหลือพี่น้องประชาชน

ตอนนั้นพี่น้องประชาชนอยากจะช่วยชาวอุบล

อาทิตย์แรกตู้มสี่ร้อยกว่าล้าน
มันเป็นอะไรที่เรารู้สึกยังตกใจเลย
ผมกราบกราบทุกอย่าง

เจ้าคำผงผู้ก่อตั้งเมืองโบราณธานี

ผมจะใช้เงินนี้ให้เกิดประโยชน์สูงสุด
แล้วจะไม่มีการทุจริตแม้แต่

ผมจะไปกราบแล้วก็บอกท่านเลยว่า
ถ้าผมทุจริตแม้แต่สลึงเดียว

วันนี้ถามจริงไม่มีแตะเลยใช่ไหมครับสี่ สี่ร้อยยี่สิบสอง

รถพยาบาลเรือ สี่ลำ ใช่
แม้แต่เครื่องมือแพทย์ ครับ
ซื้อไปประมาณร้อยกว่าล้าน

คนละห้าพันบาทครอบครัวละห้าพันห้าพัน

สั่ง สามสิบ กว่าล้านตรง
สร้างนิติเวชที่ร้อยเอ็ด หกล้าน มูลที่ร่วมอีกห้าล้านเป็นสิบเอ็ดล้าน
ทำทุกอย่างจนแม้จะเคลียร์ทุกอย่างหมดแล้วสี่ร้อยยี่สิบสองล้านหมด
ผมไปกราบสิ่งศักดิ์สิทธิ์ถ้าผมเอาไปแม้แต่สลึงหรือสตางค์แดงเดียว

วันนี้แบร์เอกสารหรือแบร์บัญชีบริจาคก็จะเห็นว่า ใช้จ่าย ทุกอย่าง

ผมทำด้วยความบริสุทธิ์ใจถึงผมกลับมามีโฆษณาเข้า
ผมมาก็ผมมาให้ผมอีกยี่สิบกว่าล้านอะคนดี
ถ้าผมทำเฮียทำไม่ดีหรือมันจะมีสิ่งดีเข้ามาหาผม

นี่ไงสิ่งที่บอกเฮ้ยผมแม่งบริสุทธิ์ที่สุด
แล้วคนเจ้าสิ่งที่ตอบแทนมาข้างบนให้ผมกลับมา
เพราะฉะนั้นผมทำด้วยความบริสุทธิ์ใจเพราะเงินเข้ามาผม

ผมขอมอบกับพี่น้องประชาชนคืนไป
มีคนมาสนใจชวนเล่นการเมืองไหมฮะ
ก็มีมีตั้งแต่ สมัย นานแล้ว เยอะ นะแต่จีบ เยอะใช่ไหมเคย ลง

เราก็อยากจะรู้ว่าอยากจะมีอะไรแปลกๆใหม่ๆ
นะตอนนั้นเป็นดารามาก็มาสักสิบกว่าปีแล้ว ใช่ใช่
ชื่อเสียงบินบรรลือฤทธิ์ก็โอเคแล้วลอง ดูว่าเฮ้ยครับ

เขาก็ลงดารงดาราลงมาเยอะลงลงดู
เรารู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่เหมาะกับเรา

แม้จะคิดอยากที่จะทำให้ให้เหนือคนอื่น

เพราะว่าชื่อเสียงของพี่ท็อปนี่โอ้โหแบบ

สิ่งหนึ่งให้ผมอยู่อย่างนี้ ดีกว่านะครับ
ให้ผมอยู่แบบนี้เป็นบินบริลิต
เป็นอาสาสมัครมูลที่ร่วมกตัญญูอยู่อย่างนี้ไปดีกว่า

ผมอยู่พักนี้พักนี้ก็ต้องเกลียดผม

ถ้านักการเมืองมีการเมืองเดียวแล้วแบบ
เราโอเคเป็นคนที่ดีอย่างนั้น
มันค่อยว่ากันแต่นี่มันไม่ใช่มัน ไม่มีครับ
ชาตินี้จะไม่เห็นบินบรือฤทธิ์เล่นการเมืองถูกไหม

สัญญากับผมและสัญญากับ ประชาชนทั้งประเทศนะรับรอง สัญญา
ทั้งประเทศแล้วว่าผมจะไม่ยุ่งเกี่ยวกับการเมือง
แต่ถ้าทำอะไรให้ได้เกิดประโยชน์กับพี่น้องประชาชน

ผมยินดีที่จะทำนะครับ
ผมไม่จำเป็นต้องมีตำแหน่งหน้าที่เป็นรัฐมนตรีเป็นอะไรก็แล้วแต่ ครับ
ผมเป็นอย่างนี้ผมสามารถทำได้เยอะมากกว่า